สลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย

หวยใต้ดินสลากกินรวบใช่ไหมคะ
ใช้คำนี้คำที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงในอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
บุกเข้าจับกลุ่มแม่ค้าขายหวย
ขณะที่เปิดร้านแทงรับรับแทงหวย
อยู่หน้าร้านขายของชำกลางหมู่บ้าน

เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินค่ะขณะที่นั่งเปิดรับแทงหวยอยู่บริเวณโต๊ะม้าหินอ่อน
หน้าร้านขายขายของชำกลางหมู่บ้านเลยซึ่งขณะบุกเข้าจับกลุ่มนะคะ
นางวันนาได้นั่งอยู่กับเพื่อนอีกสามคนรอรับแทงหวยเมื่อวานนี้เขาก็จะ
เป็นลักษณะแบบนี้แหละจะงานยุ่งกันนิดนึงนะคะ
แม่ค้าขายหวยตรวจสอบเบื้องต้นพบโพยหวยหุ้นและหวยใต้ดิน
ระบุงวดด้วยก็คือเมื่อวานนี้ สิบหก สิงหาคม
ได้ของกลางนะคะเป็นเงินสี่สิบ สี่สิบบาทสิบบาทก็ได้
จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานนางวนารับสารภาพค่ะ
ซัดทอดด้วยบอกว่าทุกวันหวยออกจะมีลูกค้าจดโพย
ส่งให้ถึงที่บ้านเลยบางคนเดินมาซื้อที่หน้าบ้าน
ที่เปิดเป็นร้านขายของชำ จากนั้นตัวเองจะรวบรวมโพยหวยทั้งหมด
ถ่ายรูปส่งผ่านไลน์ให้กับเจ้ามือใหญ่ในพื้นที่
ก็คือเจ๊ลำยองนะคะโดยตัวเองได้เงินส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์
ในการขายจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้นางวันนาไปที่บ้านของเจ๊ลำยองค่ะ
ตามไปดูซิอยู่ที่ไหนนะคะเมื่อไปพบเมื่อไปถึงบ้านของเจ๊ลำยองพบว่า
ปิดประตูเงียบเลยคาดว่าเจ๊ลำยองน่าจะไหวตัวทัน
น่าจะมีคนโทรไปบอกแล้วนะคะการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจาก
มีประชาชนร้องเรียนบอกว่าที่บ้านของนางวันนาเปิดเป็นร้านขายของชำกลางหมู่บ้าน
เปิดรับแทงหวยหุ้นและหวยใต้ดินแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
คำว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายก็คืออยู่หน้าบ้านของตัวเองเลยเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะหวยหุ้นเปิดแทงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ถือว่าเป็นการมอมเมาชาวบ้านงมงายกับเรื่องของการพนัน
และหลังจากได้รับการร้องเรียนเจ้าหน้าที่ก็เลยสืบสวนจนนำมาสู่การจับกลุ่มค่ะ
เชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่นะสลากกินรวบหรือว่าหวยเนี่ย